ก็ออกเรือไปตรงนั้นมันเป็นป่าชายเลนเป็นทะเลต่อเชื่อมต่อทะเลจะไปหาปลา
ทีนี้หายไปลูกติดต่อไม่ได้
ปกติพ่อจะกลับมาบ้านช่วงประมาณนี้ประมาณแบบตีสี่ตีห้าเนี่ยค่ะ

ใช่แล้วจู่ติดต่อไม่ได้ทำยังไงจะกลายเป็นข่าวเศร้าไหม
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ไปเจอค่ะเจอเป็นหรือเจอตายลองดูค่ะ เป็นไงมาครับลูก ไม่ได้เป็นไรก็ปล่อยอวนแล้วเรือมันติดบกน้ำ
ลงแห้งที่แรกก็นึกว่าน้ำจะเทอะขึ้นอีกอะ เพราะสิบค่ำอะผมมาน้ำมันเทอะขึ้นตอนนี้ตีหนึ่งอะ ไอ้ตอนเมื่อคืนมัน เอ้ยตีหนึ่งเดี๋ยวน้ำมันเทอะขึ้นอะมันเทอะลงแห้งเลย ใช่ อ๋อครับ ครับผม อ๋อเลยกลับไม่ได้ครับ นี่
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นี่เห็นไหมโอ้ย
ตอนที่ตอนที่เจอคุณลุงคือเจอเป็นนะ

เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าบ่ายเมื่อวานกู้ภัยนะเขาได้รับแจ้งว่ามีคนหาย
อยู่ที่คลองท่าเรือที่พื้นที่ตำบลวังกระแจ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดก็ระดมกำลังกันค่ะ
ดูสิเอาเอาเรือเนี่ยออกไปหาหาหา

ปรากฏว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะ
คือคุณวุฒิชัยบอกว่าคนที่หายน่ะพ่อผมเอง
พ่อผมชื่อว่าพ่อวัชรเกียรติอายุหกสิบปี
ออกไปหาปลาคนเดียวแล้วก็หายไปตั้งแต่เย็นวันจันทร์แล้วครับ

ทีนี้ลูกบอกด้วยนะปกติพ่อเวลาออกไปหาปลาแต่ละครั้งเนี่ย
จะกลับมาบ้านช่วงตีสี่ตีห้าของทุกวัน
ทีนี้เมื่อวานนี้ผมรอจนสายแล้ว

แล้วโทรหาพ่อก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
พ่อจะเป็นอะไรไหมจะจมน้ำหรือเปล่า
จะหายไปหรือเปล่าหรือว่ามีใครทำอันตรายพ่อหรือเปล่า
หลังจากที่ทีมกู้ภัยออกค้นหาไปกับชาวบ้านสองชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชม
เจอเรือของนายวัชรเกียรติค่ะ
ติดอยู่ที่โขดหินอยู่ตรงป่าชายเลน
ที่หนองคันทรงของอำเภอเมืองนี่แหละ
แล้วลุงเองน่ะนอนอยู่ในเรือด้วย
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันค่ะพาลุงกลับเข้าฝั่งนะคะ
ลุงก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อหลังจากที่ลุงออกจากออกเรือมาแล้วเนี่ยนะ
ลุงอะไปวางอวนปลากระบอกลุงก็รอเวลาตอนตีหนึ่ง
ทีนี้ตอนจอดเรือแล้วใช่ไหมลงไปไล่ตีปลากระบอกในทะเล
ตอนนั้นน่ะน้ำมันลงพอน้ำลงปุ๊บ
เรือของลุงก็เลยติดโขดหินทำไงอะออกมาไม่ได้

จะให้ใครมาช่วยเข็นช่วยลากไม่ได้ไปคนเดียว
ทีนี้ก็เลยต้องนอนรอจนน้ำขึ้นแล้วทำไงอะลุง
ที่เอามาดื่มหลังจากนั้นค่ะพอตอนบ่ายทีมกู้ภัย
กับชาวบ้านออกมาตามหาพอดีไงก็เลยพากลับเข้าฝั่งได้
ตัวลุงน่ะกลับเข้าฝั่งมาได้แล้วแล้วเรือลุงล่ะ
เรือของลุงเนี่ยต้องรอให้น้ำขึ้นก่อนถึงจะสามารถกู้เรือออกมาจากป่าชายเลนได้
สรุปคือทั้งลุงและเรือปลอดภัยนะคะ ครับ